คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ยอดคนติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า
ก็กลับไปอยู่ที่ สองพัน กว่าอีกครั้งคือ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง รายนะครับ
มียอดผู้ป่วยสะสม เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย รายนะครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังเยอะอยู่แหละ
ต้องยอมรับคือสิบห้ารายแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีรายหนึ่งนะครับ
เป็นหลวงตาท่านอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะครับ ท่านมรณภาพจากโควิด สิบเก้า
เป็นรายที่สองของโคราชนะครับคือต้องยอมรับฮะว่าบรรยากาศการชาปนกิจ
ของคนที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ย มันจะเงียบเหงาเงียบเหงาหน่อยครับ ค่ะ
ขณะนี้ก็ ศพหลวงพ่อหล่อก็ได้เดินทางมาถึงวัด นานนวลประดูของเราแล้ว

ดินทางมาถึงวัด
ต่อไปก็จะได้หามขึ้น

ฌาปนกิจศพหลวงพ่อ
บรรยากาศในภาพก็เงียบเหงาวางเวงเศร้าแล้ว
นะครับดนตรีก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเศร้าไปอีก ภาพนี้นะฮะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีการนำร่างของพระกองไลเพียนอกหรือว่าหลวงพ่อหล่อท่านอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับท่านมรณภาพจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และ
เป็นผู้เสียชีวิตรายที่สองของจังหวัดนครราชศรีมา
รถพยาบาลของโรงพยาบาลศรีดานะครับ
ก็มาถึงนะครับย้ายร่างของหลวงพ่อมาชาปนกิจที่เมนวัด

ไม่มีแม้กระทั่งพระสวดหรือว่าญาติโยมมาร่วมส่งดวงวิญญาณของท่านนะครับ
อนุญาตให้เพียงญาติสนิทติดตามหนึ่งคนเท่านั้น นะครับ ค่ะ
สำหรับไทม์ไลน์ของหลวงพ่อหล่อที่มรณภาพนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนญาติโยมที่เป็นกลุ่มลูกหลานนะครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
นิมนต์ไปฉันเพลที่บ้านงิ้วเก่าหมู่เก้าตะบนโนนประดู่
คาดว่าหลวงพ่อเนี่ยน่าจะติดเชื้อจากญาติโยมนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบแปดปี
ต่อมาวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับหลวงพ่อหล่อท่านมีอาการอาภาษณ์

ญาติโยมนำไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีดา
พฤษภาคมวันถัดมานะครับอาการท่านไม่ดีขึ้น
ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับ
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
กระทั่งท่านมรณภาพด้วยภาวะปอดอักเสบ
อวัยวะสำคัญไม่ทำงานเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

เห็นไหมครับว่ามันรวดเร็วมากจริง
ผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้นะครับนายสมภพมุกดาสนิทนะครับ

การสอบสวนโรคพบว่ากลุ่มเสี่ยงเป็นพระสงฆ์สามเณรสิบสี่รูปด้วยกันนะครับ
แล้วก็เป็นชาวบ้าน สามสิบเก้า คน
ล่าสุดนะครับตรวจคัดกรองหาเชื้อผลเป็นลบทั้งหมด
แต่ยังต้องกักตัว สิบสี่ วันอยู่ครับ